ไปที่วัดบุรีรำแต่ว่าอยู่ที่นครสวรรค์ฮะ
เสี่ยงโชคหลังจากได้ข่าวว่ามีคนมาขอโชคนะฮะ
แล้วก็ถูกรางวัลไปแล้วหลายงวด ซึ่งคนที่ได้โชคลาภนะครับ
ตามต้องการแล้วก็ต้องเอาเครื่องเส้นไหว้นะครับเอาอะไรมาบ้างที่นี่
รูปปั้นไก่ชุดทหารหนังสติ๊กแล้วก็ของเล่นอีกหลายอย่างเลยมาแก้บนฮะ
นอกจากนี้ชาวบ้านบางคนไปขอพรให้ขายของได้แบบเทน้ำเทท่านะครับ
แล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายได้เลขก้านทูบมาสมใจนะฮะ
เพื่อจะเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างลุ้นรางวัลใหญ่งวดกลางเดือนนี้ฮะ
ขยับไปดูคนดวงดีเป็นคุณครูท่านหนึ่งดวงดีมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะ
สองงวดที่แล้วเนี่ยถูกฉลกกับไอ้ส้มฉุน ส้มฉุนที่ที่ชัยนาท ค่ะ
ไปไปมาเนี่ยกลับมาอีกทีฮะกลับมารอบนี้ขอแฮทริกได้ไหม
กระซิบกันเบาแปลว่าถูกสองแล้ว
คราวนี้กลับมาขออีกทีอยากจะขอถูกสาม
คุณครูท่านนี้คือคุณครูณนายนาสุวรรณรงค
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาเนี่ย
จุดประทัดจุดประทัดก็เครื่องเส้นไหว้
เพราะว่าก่อนหน้านั้นถูกไปสองงวด
ตื่นเต้นตรงไหนเกือบล้านนะ โอ้โห
สองงวดเกือบล้านดังนั้นก็มาขอ คนได้ไหม
ดีใจมากเลยนะก็เลยมาขออีกรอบนึง
อันนี้ญาติเหรอเปล่าเลยคนที่เขารู้ข่าวว่า
คุณครูถูกไปสองงวดเลยมาขอถ่ายปลายประทัดหน่อย
หมายเลขปลายประทัดนะครับสุดท้ายแล้วก็โชว์กันชัดๆแบบนี้
ฟังคุณครูวิเคราะห์ด้วยอีกทีหนึ่งฮะ
ก็ เก้าแปดแล้วก็สามหกสอง เก้าแปด
สามหกสองใช่ไหมครับ เห็นว่าไปตรงกับเลขอะไรด้วยไหม

ก็ถือว่ามีอยู่ใช่ไหมมีอยู่ใน ห้าตัวนี้ เนาะ ค่ะใช่ ใช่

มีความสอดคล้องกันกับเลขที่มีอยู่แล้วในชีวิตจริงนะฮะ

ของพี่นี่เป็นเด็กๆไปเลยอะแพทริกใช่ไหมนี่ถูกลอตเตอรี่สามสิบสามงวดซ้อนอะไร
จะเบอร์ดีดวงดีเบอร์ดีขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม

เขาบอกว่า สามสิบสาม ไม่พออยากจะได้งวด สามสิบสี่ ก็เลยต้องไปขออีกครั้ง
ขอที่ไหนทำไมแม่นขนาดนี้
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอายุทยาค่ะ

ผู้หญิงที่ดวงเฮงสุดปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
ก็คือนางสาวสุกัญญาพรมหอมนะคะนี่ท่านนี้ค่ะเสื้อคลุมสีเหลืองเนี่ยนะคะอายุสี่สิบปีท่านเป็นข้าราชการครูโรงเรียนวัด
วันที่อำเภอบางซ้ายอยุธยาค่ะพาลูกสาววัยสี่ขวบนะเนี่ยน้องแสดงคนนี้ มาที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ
แล้วก็มีการกระซิบขอพรขอโชคขอลาบ
ข้างหูองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมษ

ก็ขออีกครั้งบอกว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะ

โอ้โหคุณดวงดีเกินนะคะ

ร่วมกับครอบครัวแล้วก็ครูที่โรงเรียนนะคะ
มาส่องตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
แล้วก็ก้านทูบมงคลเจ้าสัวเหง

แล้วก็รวมถึงเลขปลายหางประทัด

พอแก้บนเสร็จปุ๊บก็ต้องแก้มืออีกครั้งหนึ่ง

เราก็ถามต่อว่า
เคล็ดลับดวงเห็งดวงดีเนี่ย
คืออะไรคะคุณครูครูบอกว่า
เช่าบูชาตะกรุดคู่ชีวิตวาสนาเศรษฐี
แล้วก็เช่าเหรียญพิธีไหว้ครูโสรสมงคล
กลับไปบูชาเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ